คือน้องวิวกุลวุฒินะครับมาอวยพรปีใหม่ที่คุณสืบสกุลบอก
ก็ติดตามความสำเร็จของน้องหน่อยในรอบปีที่ผ่านมา
กับการเป็นแชมป์นะครับแชมป์ประเภทชายเดี่ยวในปี
เมื่อกลวุฒิวิทิสันหรือวิวได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นชาวไทยคนแรก
ที่คว้าแชมป์แบตมินตันเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีชิงแชมป์โลก
ที่ประเทศอินโดนีเซียมาครอง
ย้อนกลับไปในเกมรอบชิงชนะเลิศ
หนุ่มวิวเจอศึกหนักพบกับจุนเฮาลองจากมาเลเซีย
ซึ่งในการแข่งขันเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชีย
เจ้าตัวเคยเพลี่ยงพล้ำมาแล้ว
สถานการณ์ในเกมนี้เจ้าวิวตกเป็นรองไปก่อน

พลิกสถานการณ์กลับมาชนะ สองต่อหนึ่ง เกม
คว้าแชมป์ได้เป็นสมัยแรก
ทำให้แฟนกีฬาชาวไทยต้องจดจำชื่อของกุลวุฒิวิทิสาร

คว้ารางวัลนักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นชายดีเด่นของไทยไปครอง
ปีนี้ที่คว้าแชมป์ได้เพราะว่าเรา
หนึ่งคือเราฝึกฝนตั้งใจครับ
แล้วก็ซ้อมหนักทุกวันครับเพื่อรายการนี้ครับ
แล้วก็ก่อนไปนี่เป็นการเตรียมตัวเป็นอย่างดีครับ
ก็ก่อนไปก็ตั้งเป้าว่าจะไปทีละรอบ
ฝึกหนักคือเรื่องแรกคือเรื่องร่างกายครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสปีดลูกการออกลูก
เป้าหมายครับก็ปีหน้าครับยุทธ์โอลิมปิกครับ
ก็อยากคว้าเหรียญทองมาให้ประเทศชาตินะครับ
สิ่งที่ต้องพัฒนาก็คือสปีดลูกครับ
คือสปีดลูกเวลารุ่นโตก็ต้องสปีดเร็วกว่านี้ครับ
แล้วก็ร่างกายก็ต้องให้มันแข็งแรงกว่านี้ครับ
ส่วนทางด้านฝั่งหญิงน้องเมรัชนกอินทนนท
นักแบตมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของไทย
ผลงานปีนี้ยังไม่โดดเด่นเหมือนปีที่แล้ว
เพราะอยู่ในช่วงเรียกความฟิตกลับมา
ดีที่สุดเพียงแค่รอบรองชนะเลิศเท่านั้น
นอกจากนั้นในการแข่งขันแบตมินตันทีมผสมชิงแชมป์โลก

แบตมินตันไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม

เป็นครั้งที่สองต่อจากปี สองพัน
ถือเป็นสัญญาณที่ดีของแบตมินตันไทย

ในปีหน้าชาวไทยหวังที่จะได้เห็นฟอร์มที่ดีต่อเนื่อง

ตั้งเป้าหมายให้นักแบตมินตันไทยทุกประเภท
ก้าวเข้าไปติดท็อปสิบอันดับแรกของโลกให้ได้
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน